นักแสดงสาวแล้วกันนะคะวาวานิชารีค่ะ
เราก็จะเห็นความช่วยเหลือของคนบันเทิงนะคะ
ส่งต่อให้ชาวไทยตลอดเลย
คนนี้แหละก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ช่วยเหลือ

แต่ว่าก็ไม่ค่อยอยากจะอยากออกสื่อเท่าไหร่นะคะ

เธอเนี่ยขอเป็นหนึ่งกระบอกเสียงนะ
ร่วมกับกลุ่มจิตอาสาทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติค่ะ
ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิดค่ะ
ล่าสุดเนี่ยลงพื้นที่ชุมชนคลองเตย

แล้วก็สร้างโรงพยาบาลสนามด้วยค่ะ

สร้างจนสำเร็จเลยนะโอ้โหคุณผู้ชม
แต่ว่าเตียงเต็มไปแล้วจากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเตียง
ตอนนี้ค่ะก็ยังขาดแคลนของจำเป็นนะคะ
จำนวนมากอยู่เธอย้ำนะว่าจำนวนมากนะคะ

เพราะว่าเธอกำลังจะมีแบบว่ามีกำลังในการช่วยเหลืออยู่
แต่ว่าตอนนี้ปัญหามันนานขึ้นมันยาวขึ้น
ต้องการทุนนะช่วยเนาะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ที่เราทำนะคะก็เป็นที่วัดสะพานอยู่ในคลองเตย
ซึ่งตอนนี้ได้เตียงทั้งหมดประมาณร้อยกว่าที่

คือข้างในก็คือต้องการอุปกรณ์ทุกอย่างทั้ง
แล้วอีกกล้องหนึ่งเนี่ยเขาลงพื้นที่จริง

คุยกับพี่แจ๊คแล้วก็อยากจะให้พี่แจ๊คดูภาพด้วยว่าเนี่ยเขาไปลงพื้นที่จริง
เห็นช่วยเหลือผู้คนแบบนี้นะเราก็อยากถามเธอกลับบ้างวาวา

วาวาวยอมรับเลยนะคะว่าสะดุดบ้างค่ะ

ได้ทำงานจริงอยู่แค่สี่วันเท่านั้นเองนะคะ
ส่วนธุรกิจอาหารค่ะโซยัง
กระทบนะคะก็เป็นไปตามเหมือนทุกคนแหละนะคะ

ก็พอสไปหมดเลยค่ะนี่ก็เข้าเดือนที่สี่แล้ว
ที่ไม่ได้ถ่ายละครไม่ได้ทำงานอะไรเลย
ก็คือสี่เดือนมาเนี่ยทำงานได้ไม่นับได้ประมาณสี่วัน
ก็มีช่วงหนึ่งน้อยเครียดแล้วก็จิตตก
พออย่างที่บอกค่ะพอเรามาเห็นคนที่เขาลำบากกว่าเรามาก
เราไปถ่ายละครไม่ได้เราทำงานอย่างอื่นก็ไม่ได้
เพราะฉะนั้นเราก็เอาเวลาเอาสิ่งที่เรามีตอนนี้มาทุ่มเท
เพื่อที่จะช่วยช่วยคนอื่นอะไรอย่างนี้
เราอยู่ในในสถานการณ์เดียวกันนะคะ
ว่าเชื่อว่าเราจะสามารถผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ค่ะ นะคะก็ใครอยาก

พูดตรงแฟนวาวาเป็นฝรั่งอะนะคะ
คนต่างชาติที่อยู่เมืองไทยเขาช่วยคนไทยเยอะมากจริง
พี่แจ๊คบอกว่าโครงการนี้เขาทำมาเงียบเป็นปีแล้วใช่ไหม

ก่อนหน้านี้เคยได้สัมภาษณ์วาวาแล้วแต่วาวาไม่เคยพูดถึงเลย
คือนางว่างนางก็ลงพื้นที่ไปของนาง

นะยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ
ลงพื้นที่ไปก็เพื่อความปลอดภัยนะคะเป็นห่วงทุกคนด้วยจ้า
นางสวอปตลอดเออเห็นบอกนะคะ